พยาบาล ที่ไปโอบกอดให้กำลังใจเพื่อนพยาบาลด้วยกัน ค่ะ
ที่โคราชนะฮะเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ป่วยโควิดและพยาบาลท่านนี้ที่เธอติดโควิด
เธอตั้งท้องอยู่เจ็ดเดือนที่สำคัญคือต้องมากอดมาให้กำลังใจกัน
ก็เพราะว่าสามีของเธอก็ติดโควิดและสามีเพิ่งเสียชีวิตนะฮะ
นี่คือบุคลากรด่านหน้าของเรานะครับที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็มีข้อความเมื่อสักครู่นี้นะบอกว่านี่เป็นกอดที่มาจากใจจริง
อยากให้กำลังใจเพื่อนนะครับคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ขอให้คิดถึงลูกให้มากมากเพราะว่าท้องเจ็ดเดือนอยู่
แต่ว่านี่ฮะตัวเธอก็ติดโควิดสามีก็ติดโควิดและสามีเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
พยาบาลที่โพสต์ภาพนี้ก็คือนางสาวกัญญรัฐเปรมฤดีชัยศักดิ
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะฮะ
เราได้คุยกับพยาบาลกัญญรัฐนะครับซึ่งได้เล่าไว้ให้ฟังนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
วันแรกรับคนไข้น่ะก็คือ รับทั้งตัวแฟนของคนไข้แล้วก็ตัวคนไข้เอง
ตัวคนไข้ที่ถ่ายลงอะค่ะที่ที่ท้องอยู่อะค่ะ พี่ ก็คือทั้งคู่ก็คือติดโควิดมา ครับ ครับ ครับผม
วันหนึ่งที่คนไข้อยู่ดีๆอาการทรุดลงก็คือวันนั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ก็คือดันเป็นเวรหนูที่ ขึ้นเวรวันนั้นพอดี อ๋อ เราต้องเป็นคนใส่ท่อ
ใช่เลยอยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องช่วยผู้ป่วยอะค่ะ ในการใส่ท่อช่วยหายใจก็คืออืม
พอยิ่ง อืมเห็นสายตาคนไข้อะค่ะที่มองว่าตัวเองแบบมันแย่ลงขนาดนั้นแล้วอะค่ะ
ที่แบบช่วยตัวเองแทบจะไม่ไหวแล้วแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างก็คือ
แฟนเขาอะจะอยู่อีกห้องนึงเลยเป็นความอัดอั้นตันใจเลยว่าแบบ
มันไม่น่าเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความอัดอั้นตันใจ
ด้วยแบบหลายความรู้สึกอะค่ะพี่ทั้งความรู้สึกเป็นห่วง
ห่วงเพื่อน ห่วงหลาน ห่วงทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะค่ะ
คือแบบเลยทำได้แค่แบบรีบใส่ชุดแล้วก็เข้าไป กอดเพื่อนนะคะอืม
อยากอยู่ตรงนั้นอยากอยู่ตรงนั้นกับเพื่อน
ไม่อยากให้เพื่อนต้องอยู่คนเดียวไม่อยากให้เพื่อนต้องคิดมาก
นี่ฮะส่วนอาการของพยาบาลที่ท้องเจ็ดเดือนอยู่แล้วติดโควิดเนี่ย
นางสาวกัญญารัฐพยาบาลที่ท่านเปิดเผยกับเราบอกว่า
อาการของเพื่อนตอนนี้ถ้าถามว่าทางด้านร่างกายเนี่ยโดยรวมดีขึ้นนะ
แต่จิตใจนี่ย่ำแย่มากเพราะว่าสามีเพิ่งเสียชีวิต
ตัวเธอเองก็ต้องการกำลังใจนะฮะท้องเจ็ดเดือนอยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามพยาบาลกัญญารัฐนะฮะ
ถามว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยในฐานะพยาบาลที่เป็น หน่วยต่อสู้กับโควิด
ด่านหน้าเลยเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกไหม
เธอบอกว่าเธอเนี่ยภูมิใจในวิชาชีพตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเป็นพยาบาล
สถานการณ์ตอนนี้เธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่
หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่เป็นฮีโร่อะไรเลย
ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือความรู้สึกของผู้คนทุกคน
เพราะว่าเธอเข้าใจเลยว่าเวลาที่เราติดโควิดอันนี้ก็ส่วนหนึ่งความเครียด
แต่กับเหตุการณ์ของเพื่อนเนี่ยที่สามีติดโควิดแล้วสามีเสียชีวิตทำให้เธอรู้เลยว่า
เวลาที่คนรักของเราติดโควิดเนี่ยมันยิ่งกว่า
เอาอย่างเธอเนี่ยเพื่อนรักเธอติดโควิด สามีก็ติดแล้วสามีของเพื่อนเสียชีวิตไปเนี่ย
รู้เลยว่าความรู้สึกนี้มันเจ็บปวดจริงมันเต็มไปด้วยความเครียด
ความวิตกกังวลต่างนานามันเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ